สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ภาคกลางบ่นร้อนกันมาหลายวันนะคะ
ในขณะที่ภาคอื่นมีฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่
แต่สภาพอากาศในวันพรุ่งนี้น่าจับตาค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนปกคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศ
มีลักษณะตกหนักตกแช่ตลอดทั้งวันนะคะ
ซึ่งเกิดจากอิทธิพลทางอ้อมค่ะของพายุไซโครนยาอาส
คุณผู้ชมบริเวณนี้บริเวณอ่าวเบงกอค่ะ
ที่ได้พัดขึ้นฝั่งประเทศอินเดีย
แล้วก็พายุเนี่ยพอขึ้นฝั่งทำไมคะคุณผู้ชม
สลายตัวค่ะทำให้มวลฝนที่ก่อนหน้านี้ได้ไหลขึ้นไปหล่อเลี้ยงพายุเนี่ย
ไหลกลับลงมาปกคลุมประเทศไทย
บวกกับตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะมีมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้

ค่ะเพราะฉะนั้นระวังฟ้าผ่าระวังฝนตกหนัก

คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียค่ะ
ไปดูนะคะเพราะว่าที่นั่นได้เกิดการอบพยพประชาชนค่ะ
เพื่อหนีพายุไซโครนยาอาสนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ต้องอบพยพประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะ
เพราะว่ามีคลื่นสูงมีน้ำท่วมสูง
นอกจากนี้นะคะยังมีฝนตกหนักอีกด้วยค่ะ

คือรัฐโอริสาและก็รัฐเบงกอลตะวันตกค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เตรียมนะคะ
รับมืออบพยพประชาชนไปที่พื้นที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ